ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
เอาล่ะคุณผู้ชมทำสำเร็จนะคะตอนนี้ได้บ้านเต็มหลังแล้วคุณน้ำทิพย์รับแล้วค่ะ
ตอนนี้สี่หมื่นบาทครับ

เพลงใจอ่อนครับของคุณฝนธนสุนทรนะฮะ

ออกวางตลาดเมื่อประมาณต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อย
คำร้องโดยคุณธรรมศักดิ์ศักดิ์แก้วทำนองและดนตรีโดยคุณวีรพงศ์บุตรากา
นี่เป็นเรียกว่าเพลงสร้างชื่อให้กับคุณฝนอย่างมาก
เป็นเพลงหนึ่งเลยในประวัติศาสตร์ไทยที่ดังจริง

ก็ สำเร็จ เรียบร้อยคุณน้ำทิพย์
เป็นไงเหมือนยกภูเขาออกจากอก
นะฮะโอ้ยังยังเหลืออีกหลายลูกครับ

ตอนนี้มีแน่แล้วสี่หมื่นบาทเนี่ย
ใจคอเนี่ยเอาถามกันเล่น

เพลงต่อไปได้แสนนึงใช่ไหมคะ ยังครับยัง เพลงที่ห้า เพลงที่

บทจะหน้าเลือดก็เลือดซิบมาเลยใช่ไหม

หนทางเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวฟังฟังก่อนใช่ไหมเพลงนี้ฮะ

คุณน้ำทิพย์ ใช้ตัวช่วยไปแล้วสองตัว
เหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้
คือร้องเพลงเก่งแล้วก็ฟังเพลงต้นฉบับตอนนี้

เดี๋ยวมาจัดการกับชีวิตกันต่อ
อินโทรเพลงที่ห้านะฮะ

ดังเพราะฉะนั้นถามข้างล่างดีกว่า
ไหมเพลงนี้คุณวัสสุว่าคุณน้ำทิพย์จะหยุดหรือว่าคุณน้ำทิพย์จะเล่น
จากการที่ผมนั้นได้ฟัง

ก็คิดว่าคุณน้ำทิพย์น่าจะเล่น

ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึง
หญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
นะครับแล้วก็เป็นเพลงใช่

มีเพลงผู้ชายมาแก้ด้วย
ประกวดเนี่ยเล่นไหมน้องวาว จริงหรือเปล่า เล่นแน่นอนค่ะ เพลงนี้มันเป็นท่าสำหรับคนที่ประกวดร้องเพลงบ่อยๆ
จะเป็นเพลงที่ต้นเลยที่ใช้ประกวดบ่อยมาก
แล้วก็ส่วนใหญ่จะได้รางวัลกันด้วย

แต่ว่าเพลงนี้น่าจะเป็นโจทย์ยากสำหรับพี่น้ำทิพย์เลยครับ ห้า

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปถามคุณน้ำทิพย์กันดีกว่าว่าเธอจะเล่นหรือเธอจะไม่เล่นนะคะ จะหวานแหแล้ว เท่าที่คุยกันไปปล่อยให้ไปทบทวนเมื่อกี้เนี่ยน่าจะจบเพลง
กี้เนี่ยแว่วๆเนี่ยน่าจะจบไปกี่รอบแล้วฮะหลายรอบ โหเพลงนี้เนื้อเยอะมากค่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ต้องจบรอบเลยค่ะเนื้อเยอะมากเหมือนหนูเลยเนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะ เนื้อเยอะ เนื้อเพลงเยอะ แล้วเนื้อที่มัน
เยอะเนี่ยมันซ้ำกันหรือว่าเนื้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ไม่ซ้ำด้วยถ้าเพลงไหนที่มันเป็น ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
เนื้อที่ไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยโอกาสที่จะร้องผิดเนี่ยจะน้อยเพราะว่ามันไม่มี
การมาซ้ำเนื้อบางทีมันมาซ้ำเนื้อเราไม่รู้ว่าท่อนไหนท่อนไหน
คือเนื้อมันไปเรื่อย เล่าไปเรื่อย ใช่ เล่าไปเรื่อยๆค่ะเพลงนี้ถ้าหลับตาฟังแล้วนึกนึกตามเนื้อเพลงผู้หญิงคนนี้จะน่าสงสารมาก อือหือแล้วถ้าถามคุณ น้ำทิพย์ในความยากง่ายของเพลงนี้ค่ะในตัวสำหรับคุณน้ำทิพย์เองยากง่ายเพียงไหน ห้าสิบห้าสิบอีก แล้ว อยากจะ ฟัง ซะแล้ว ครับ ห้าสิบห้าสิบค่ะ เหมือนเดิมตัดสินใจให้ดี นะครับ บอกผมมาครับ เพลงที่ห้านะครับมูลค่า หกหมื่น บาทคุณน้ำทิพย์ จะอือฮึ
เล่นค่ะ

โอ้โหใจปล้ำแม่ค้านี่
แหมใจถึงจริง นะฮะเล่นนี่คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะเข้าใจนะใจถึง
ตอนนี้คุณน้ำทิพย์เล่นแล้ว
ทางด้านล่างผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายคิดว่าเขาจะใช้ตัวช่วยไหมเอ่ย

น่าจะใช้แล้วนะ เพราะว่าเพลงเก่าบางทีคำมัน
มีเวอร์ชั่นใหม่มามันก็เปลี่ยนคำไปเรื่อยคำนิดคำน้อยอย่างนี้ค่ะ
อาจจะทำให้สับสนใช้ไว้ก่อนก็ได้
นี่ความเห็นคุณเนสค่ะน้องวาวล่ะคะ
อยากให้พี่น้ำทิพย์ใช้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ในกระเป๋าแล้วคือ สี่หมื่น บาท
แล้วก็คือเพลงนี้อย่างที่พี่น้ำทิพย์บอกคือเนื้อมันไม่ซ้ำกันเลย
กลัวจะสับสนด้วยก็ใช้ไว้ก่อนจะดีกว่า

ครับอยากให้ใช้ตัวช่วยครับ เพราะว่าอาจจะต้องมีคำผิดเยอะแน่เลยเพลงนี้
เพราะว่ามีหลายเวอร์ชันด้วยแล้วก็มีทั้งเวอร์ชันผู้หญิงผู้ชายด้วยครับแล้วก็
เป็นเพลงที่แบบนานแล้วพี่นพิษอาจจะไม่แบบได้ฟังเพลงนี้มาแบบเจาะจงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ

เพื่อป้องกันให้บ้าน หนึ่งหลังเนี่ยอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับนะ
ครับผมว่ายังไงก็ต้องใช้แน่นอนครับ เพราะว่าเพลงยากครับ นะ
ทุกคนเป็นห่วงหมดเลยเพราะว่าอะไรมีเรื่องบ้านคุณป่า
ทำให้เราแบบอยากให้เขาได้เงินเอาบ้านออกจากจำ
ที่จะต้องมาอยู่ในบ้านเนี่ยก็มายืนตาละห้อยมองอยู่แล้ว
แต่ทั้งหมดเลยคุณป่าก็คือเจ้าตัวเขานี่แหละรู้คนเดียวเลยว่าเขาอยากใช้หรือเขาไม่อยากใช้
ค่ะนะฮะทบทวนเนื้อไปแล้วฟังความเห็นของเพื่อนไปแล้วครับ
คุณน้ำทิพย์ครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

โอ้โห ตอนนี้พลิกโผไปหมดเลยนะคะคุณ
ด้านล่างนี่คือแบบอยากให้ใช้ลุ้นให้ใช้
สตูอยากให้ใช้แต่คุณน้ำทิพย์เองตอนนี้ไม่ใช้
เอาใจช่วยครับอยากให้ประสบความสำเร็จนะฮะ

มาเอาใจช่วยคุณน้ำทิพย์กันนะครับว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่นะฮะ
เพลงที่ห้านะครับ มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลง มาครับ
ดีค่ะ
ก็ไฟมันเกิดมาช่วยพว่าเขาอยู่ในคุณค่ะ
ได้เลยน้ำหน้าไว้อาจจะคุยกับเธอ
เหมือนคุณล่ะไอ้พี่
สำคัญสิครับ
ทุ่ง กระโจ
ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น
ฝากรำพันถึงเพชร บุรี
พบกัน ปีกลายก็เมืองเพชรมันไกล ไกล
แค่นี้ แล้วยายไม่มา
หาเลยนี่เกือบจะปี
รอเช้าเย็น
ฝากเพลงเพลง

มี หนุ่ม
ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง
ไม่หวัง
เว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงโช
ม แล้วใคร ลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่
นครปฐม
น้องยังกลุ้มกลืน
ฝืนใจคม สุด

ผม แสน ทรมาน เหมือนโดนสะกด
เหมือนโดนสะกดอยู่ในพวังต้องมนต์เสียงของคุณน้ำทิพย์นะฮะ
ทุกคนในห้องส่งผมว่าทางบ้านด้วยนะฮะ
โอ้โหมันเป็นเพลงที่ สุดยอดจริง

มันทำไมมันจะเศร้าอะไรกันขนาดนี้ล่ะครับเพลงนี้
เนื้อเพลงก็เศร้า
มันเป็นบอกถึงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง

คุณป่าเป็นการฟังเพลงเพราะที่ทรมานที่สุด ทรมานนะ

ไหนจะทรมานเนื้อร้องด้วยไหนจะทรมานเก่งอีกว่าร้องถูกหรือร้องผิด

ฟังแล้วเคลิ้มครับ ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
ดีมากเนอะ

วาวนะครับเป็นไงครับผลงานของคุณน้ำทิพย์
ค่ะเพราะมากเศร้ามากเลยค่ะ

ร้องได้ค่ะเป๊ะทำนองอะไรเป๊ะหมดเลย
ก็ขอเอาใจช่วยนะ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
คุณน้ำทิพย์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้

นะครับ จะประสบความสำเร็จแฮปปี้กลับบ้านไปหรือไม่นะฮะ
เพลงที่ห้านะครับ มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณน้ำทิพย์ร้อง

คุณน้ำทิพย์
ร้องได้ให้ล้าน